ไปเที่ยวแบบนี้ชื่นใจแล้วบรรยากาศดี
ยามเช้าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องหิว หิว
หิวใช่ไหม จิ้งหรีดทอด มีโปรตีนนะ หิวหิวทุกเช้าเลย

จิ้งหรีดทอดอร่อยมีโปรตีนน้องที่จังหวัดพิสุนโลกเขาเลี้ยงกัน
แล้วก็เอามาทำอาหารกลางวันกินกัน
คือพอเวลามันอยู่กันเยอะก็รู้สึกแบบ

แบบนี้มันโสดประสาทก็จะแบบนี่หน่อยนะใช่

เขามีโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหลีดนะฮะเลี้ยงทั้งพันทองดำทั้งพันทองแดงลายนะฮะ
เอาไว้ทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนด้วยการกินนอกจากกินเองแล้วทอดกินเองแล้วเนี่ย
ก็ส่งไปขายให้กับโรงเรียนอื่นให้กับคนอื่นแล้วก็เอาเงินเข้าโรงเรียนให้กับน้องด้วยนะครับ
นี่ทอดแบบนี้นะ โดยนักเรียนจะแบ่งกลุ่มกันเลี้ยง ในโรงเรือนทำด้วยเป็นบ่อซีเมนต์สูงสักประมาณหนึ่งเมตรนะ
มีรังไข่ซ้อนกันรังไข่แบบเอาไว้ใส่ไข่ไก่อะนะ ซ้อนซ้อนกันนะ
เป็นที่อยู่เหมือนเป็นคอนโดของจิ้งหลีดนะครับนะฮะแล้วก็ให้ใบต้นรัก
ยอดย่าแห้วหมูฟักทองนะฮะเป็นอาหารอย่างดีของจิ้งหรีดในตอนเช้าเลยนะฮะ
เลี้ยงสักประมาณสี่สิบห้าวันก็จะจับจิ้งหลีดจะทำอาหารได้ก็ไปทอดไปทำอะไรกันไปนะฮะ
เมนูหลายอย่าง ทอดมันจิ้งหรีด เออ น้ำพริกจิ้งหรีดก็มี หรือจิ้งหรีดโรยเกลือ
ทำได้หลายเมนูเลย เด็กชอบนะครับ
ขณะเดียวกันทางโรงเรียนก็ยังทำจิ้งหรีดต้มบรรจุขายใส่ถุงนะฮะ
โดยวิธีการทำก็จะนำจิ้งหลีดไปต้มในน้ำต้มใบมะกรูดนานสามสิบนาที
แล้วก็ไปล้างด้วยน้ำเย็นผึ่งลมให้แห้งแล้วก็ไปบรรจุใส่ถุง
แล้วก็ไปขายกิโลกรัมก็เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะ
ขายผ่านทางสากรของโรงเรียนแล้วก็มีบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับน้องอย่างเป็นระบบด้วย
ค่ะนะครับโอ้โหตอนเช้ามันจะหอมทีเดียวนะทอดจิ้ง
แบบถ้าลองนึกสภาพแบบว่ากรอบร้อนนิดนึงเหมือนกันนะ

ใครชอบก็เป็นสายแมลงกันไปนะคะ